ต่อกันที่อดีตนักแสดงสมทบอย่างตายมนัสนันกันบ้างดีกว่า
อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตเธอตกอับถึงขั้นกลายเป็นคนเร่ร่อนนะคะ
และได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่หลายหน่วยงานให้ความช่วยเหลือ
ตอนนี้เธอพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ซึ่งล่าสุดค่ะเพื่อนสนิทอย่างแตงโมนิดา
ก็มาอัปเดตอาการของสาวตายให้ได้ฟัง
สาวโมบอกว่าอาการของคุณตายตอนนี้ดีขึ้น
แต่ตัวเธอเองยังอยากให้เพื่อนอยู่ในความดูแลของแพทย์ไปอีกสักระยะ
เพราะยังแอบกังวลว่าหากออกมาจะกลับไปใช้ชีวิตเร่ร่อนตามเดิม
ซึ่งตัวเธอเองก็ย้ำคำเดิมนะคะว่า
ตั้งใจจะช่วยเหลือเพื่อนคนนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็ได้ไปเยี่ยมอีกนะคะก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานานพอสมควร
เพราะว่าอาการก็ค่อนข้างที่จะ หนักตอนที่เข้าไปอยู่ในมือหมอแล้วก็ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าเขาก็จะมีระบบของเขาแหละค่อยพัฒนาฟื้นฟูไปเรื่อย
ในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยแล้วก็ในเรื่องของสารเสพติดด้วย
ดีขึ้นนะคะตามลำดับแต่ว่าอาจจะให้คำตอบไม่ได้ว่าแบบจะออกเมื่อไหร่แล้วจะหายไหม
อะไรอย่างนี้ค่ะขึ้นอยู่กับเขาให้ความร่วมมือกับคุณหมอมากแค่ไหน

กลัวว่าออกจากโรงพยาบาลออกมากลัวโดนคนอื่นทำร้ายอีกเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
โมก็จะคอยช่วยดูตรงตรงส่วนนี้ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างที่เคยบอกไปเหมือนเดิมนะคะว่า
ค่าใช้จ่ายทางโรงพยาบาลเนี่ยก็อนุเคราะห์ให้เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องมีการที่จะ เปิดรับบริจาคหรืออะไรแบบนี้
ก็จะขอดูแลในเรื่องของการรักษาไปจนถึงที่สุดจนกว่าตัวเขาและทางญาติเขาจะไม่เอาเราอะค่ะ
ตอนนี้ก็พี่แตงโมก็ยังให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้การดูแลนะคะส่วนเรื่องบริจาคเนี่ยไม่ได้เปิดรับการรับบริจาคนะคะ
เพราะตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่างทางโรงพยาบาลก็ดูแลอยู่เมื่อกี้นี้พี่แตงโมให้สัมภาษณ์รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไปไหม

ไม่รู้สิเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้รู้กันแน่เพราะว่าพี่แจ๊คจะมาเมาส์มอยให้ฟังในช่วงบันเทิงไทยรัฐตอนเช้านะจ๊ะ

ถ้าไปว่าก็ไปว่าพี่แจ๊คเลยนะจ๊ะ